สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร
เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด
อยากบอกรักเธออยากจะยอดมิตร
อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง
ผิวเรืองเหลืองผ่องดังทองมาจือ
งานวัดแข่งเรือ
ถ้าหลวงมันดวง มาตอง
น้องยืนดูเรืออยู่เหนือตะลิงริมคลอง
แอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง
ไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดกลอ
งานวัดท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร
แล้งหน้านาเสร็จ
ลูกใครจะไปสู่ขอ
ทำนาหาทุนบนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ
ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ
จะขอแต่งงานกับน้อง
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกัน
เราจะแม่จันแสงส่อง
หรือเป็นเชื้อชาติ
ทายาทตะเภาทอง
อยากเป็นตะแค่วายเลขาดน้อง

เคล้าครองแนบนอ
ท่าหลวงบวงสวงพ่อเพ
จ แล้งนานาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ
ทำนา ทุน บานบาน
บุญลงพอขายข้าวในหน้าเก็บหาเงินพอ
จะขอแต่งงานกับน้อง
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกัน เราจะแม่จันแสงส่อง
หรือเป็นเชื้อชา ทายาทตะเภาทอง
อยากเป็นตะเข้ไหว้เลขาบน้อง
พากลับบังทองเคล้าครองแนบนอ